ปีนี้น้ำมันเยอะเท่ากับเมื่อสิบปีที่แล้วเมื่อปีห้าสี่หรือเปล่า
และถ้าน้ำเยอะแบบนี้น้ำมันจะทะลักมาภาคกลาง
แล้วก็ท่วมกรุงเทพมหานครเหมือนปีห้าสี่หรือไม่

วันนี้ผมเลยก็ต้องหาคำตอบให้คุณผู้ชมนะฮะ
ผู้มนวยการสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำ
หรือสสนอยู่ในสายกับเราแล้ว
สวัสดีอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณสืบสกุลครับ
อาจารย์ครับคำถามที่ทุกคนถามเหมือนกันเป๊ะเลย
นั่นก็คือน้ำจะท่วมเหมือนปีห้าสี่หรือเปล่า
อาจารย์เกริ่นสั้นให้ฟังตรงนี้นิดหนึ่งก่อนดีกว่าฮะ
นั้นน้ำท่วมหลักเกิดจากคันกั้นน้ำแตกสิบกว่าจุด

น้ำจึงไม่ระบายลงแม่น้ำ
กลับมาหลากบนพื้นดินนะครับ

แล้วก็กระจายไปหลายจังหวัดในภาคกลางนะครับ

ส่วนปีนี้นั้นน้ำยังอยู่ในแม่น้ำอยู่นะครับ
แต่ยังปริ่มริมตลิ่ง
แม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำป่าสักนะครับ

เพราะฉะนั้นการบริหารจัดการน้ำก็ต้องระมัดระวังอย่างยิ่ง
เพราะว่าถ้าคันกั้นน้ำแตกแล้วก็จะเกิดผลตาตามมานะครับ
อันนี้ต้อง ระมัดระวังที่จะ ให้แตกต่างจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ ครับครับ
กลับไปถึงตั้งแต่ต้นฤดูฝนที่ผ่านมา
สถานการณ์ฝนหรือว่าสถานการณ์น้ำในบ้านเราปีนี้
มันเหมือนหรือแตกต่างจากปีก่อนยังไงบ้างฮะอาจารย์
สถานการณ์ฝนนี่แตกต่างกันชัดเจนนะครับ
เพราะว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นั้นเนี่ย
ปริมาณฝนเฉลี่ยทั้งในประเทศ สูงกว่าค่าปกติถึงร้อยละยี่สิบห้า
นะครับ จากค่าปกติ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด มิลลิเมตร เพิ่มเป็นประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ มิลลิเมตร
แล้วก็ปริมาณฝนนี้เยอะ
แล้วก็โดยเฉพาะ ลุ่มน้ำเจ้าพระยาทั้งตอนบนปิงวังยมน่านและตอนล่างนะครับ ครับ
ถัดมา ปริมาณน้ำในอ่างก็ไม่เหมือนกัน อืม
เพราะ ว่าเมื่อฝนตกในภาคเหนือแล้ว น้ำในเขื่อนสิริกิติ์และภูมิพลก็เก็บเอาไว้ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับครับ
เก็บไว้จนเต็มเขื่อนนะครับ มีปริมาณน้ำสูงถึง สองหมื่นสองพัน ล้านลูกบาศก์เมตร โอ้

ส่วนปีนี้นั้นมีปริมาณน้ำประมาณครึ่งเดียวเท่านั้นใน สี่เขื่อน หลักของประเทศ ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านลูกบาศก์เมตรอ๋อครับ

ครับ เพราะฉะนั้นทั้งสองปัจจัยนี้นะครับไม่แสดงให้เห็นว่าเหตุการณ์นั้นแตกต่างจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครับ
นี่ตุลาแล้วมันจะมีมาอีกไหมฮะ
ส่วนเรื่องของพายุนะครับก็ ต้นเดือนตุลาคมก็มีโอกาสจะเกิดพายุขึ้นนะครับ

ต้องติดตามทิศทางแล้วก็ขนาดของพายุให้ดีนะครับ
เพราะว่ามีโอกาสว่าจะเข้าสู่ประเทศไทยหรือว่าเบี่ยงเบนออกไป ไปทางทิศเหนือนะครับ
หรือว่าถูกผลกระทบจากความกดอากาศสูงกระแทกลงมาที่ใต้นะครับ
ยังเป็นไปได้หลายรูปแบบนะครับ แต่การระมัดระวังและการเตรียมพร้อมเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในช่วงนี้ครับ
อาจารย์ครับอยากจะบอกประชาชนอย่างไรบ้างนะฮะให้
ให้ทั้งเข้าใจในเรื่องของสถานการณ์ฝนสถานการณ์น้ำในตอนนี้
นี่ครบรอบทศวรรษที่มันวนเวียนกลับมาแล้วนะฮะอาจารย์อยากจะบอกอะไรกับประชาชนฮะ
ในประเทศไทยนะครับยังไม่สิ้นสุดฤดูฝน
ก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท
แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือสถานการณ์น้ำตอนนี้ฝนนี่ลดลงไปเยอะแล้วนะครับ
แต่เริ่มเร่งระบายน้ำในแม่น้ำสายหลักต่างๆ
ดังนั้นระดับน้ำในแม่น้ำจะสูงนะฮะแล้วก็ปริ่มตลิ่งปริ่มลำน้ำตลอดนะ
อย่างที่เรียนคุณสืบสกุลไปคือในแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำลพบุรี แม่น้ำป่าสักนะคร
จังหวัดที่ได้รับผลกระทบคือ ชัยนาท อยุธยา สิงห์บุรี อ่างทองนะครับ
รวมกับที่ป่าสักมาด้วยแล้วก็จะเพิ่มอยู่ที่อยุธยาปทุมธานีนนทบุรี
กรุงเทพมหานคร รวมทั้งสระบุรีลพบุรีด้วยนะครับ
ประชาชนที่อยู่ริมตลิ่งนะครับในช่วงนี้นะครับ
แล้วก็ในช่วงต้นอาทิตย์หน้าของตุลาเดือนตุลาคมต้องระมัดระวังแล้วก็เตรียมพร้อมนะครับ
ยกของขึ้นนะครับ เพราะ ว่าเอ่อเพราะว่าระดับน้ำจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง เมตรครับ ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะฮะดรสุทัศน์วีสกุลนะครับผู้อำนวยการสถาบันสารสนเทศ
ทรัพยากรน้ำหรือสสนที่ให้ความรู้กับประชาชนด้วย